ส่วนอีกหนึ่งรายการนะครับที่ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสด
ไทยนั้นก็การันตีเข้ารอบรองชนะเลิศหลังจากล่าสุด
เอาชนะสิงคโปร์ไปได้สองประตูต่อศูนย์
ลุ้นแชมป์กลุ่มนัดสุดท้ายกับมาเลเซียครับ
ทีมชาติไทยลงสนามพบกับสิงคโปร์
เกมนี้หากไทยชนะจะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศทันทีครับ
ครึ่งแรกนะครับทั้งคู่ยังไม่มีจังหวะทำประตูมากนัก
นาทีที่ ยี่สิบสาม เกมต้องหยุดประมาณ เจ็ด นาทีนะครับ

แต่สุดท้ายนะครับก็สามารถกลับมาแข่งขันกันต่อได้ครับ
กลับมาแข่งขันกันในครึ่งเวลาหลังนาทีที่
นะครับเอกณิตปัญญาตัวสำรองที่เพิ่งถูกส่งลงมาครับ
ยิงจ่อๆลูกนี้ไทยนำสิงคโปร์หนึ่งต่อศูนย์ครับ

ขึ้นเกมมาก่อนจ่ายให้กับยุทธพิชัยเลือดล้ำ

ยิงลูกนี้ตุงตะข่ายเข้าไปครับ

เวลาที่เหลือนะครับไม่มีประตูเพิ่ม

ก็เข้ารอบเป็นที่แน่นอนแล้วนะครับ
กับการลุ้นเข้าไปในรอบรองชนะเลิศ

ถึงแม้ว่าจะเหลือเกมนัดสุดท้ายกับติมอลเลสเตย์ครับ

แต่เหนือสิ่งอื่นใดก็คือการที่ทุกคนนั้น

และสปริตในทีมก็เริ่มแข็งแกร่งขึ้นนะครับ
เพราะว่าทุกคนนั้นไม่มีการกล่าวโทษใคร

หลังจากนี้เชื่อว่าจะชนะมาเลเซียในนัดหน้า
หวังว่าจะก้าวไปถึงตำแหน่งแชมป์ครับ
ลูกที่ยิงได้ก็มาจากทีมครับ
ก็ทีมทุกคนช่วยกันเล่น
แล้วก็ทุกคนให้เสียงกันครับ

แล้วก็พยายามช่วยกันเป็นทีม

มันมาถึงจุดนี้แล้วทุกคนมุ่งมั่นและตั้งใจครับ

ก็อยากให้ติดตามฟุตบอลของประเทศไทยไปเรื่อยครับ

แล้วก็พวกผมจะทำให้เต็มที่ครับ
เพื่อชื่อเสียงแก่ประเทศชาติครับผม ผลอีกคู่หนึ่งนะครับมาเลเซียชนะกัมพูชาไปสองประตูต่อศูนย์นั่นทำให้ไทยและมาเลเซียนะครับมีสิบสองคะแนนเท่ากันนัดสุดท้ายกลุ่ม เอ ทีมชาติไทยพบกับมาเลเซียครับในวันที่สิบสองกันยายนที่สนามทุวนาสเตเดียมเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาของไทยไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดนะครับเข้าสัญญาณตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาติดตามกันได้
ถือว่าเป็นการวัดกันว่าใครจะเป็นแชมป์กลุ่มนะครับ